วันที่หนึ่งนะฮะก็เข้าแจ้งความที่สพชะอวดไว้
เป็นหลักฐานแล้วก็จะรีบเดินทางเข้ากรุงเทพ
เพื่อไปขึ้นรางวัลที่หนึ่งที่กองสลากเลย อยากมีบรรยากาศแบบนี้ในชีวิตบ้างครูคุณต้องลุ้นกันไปต่อเนื่องนะ แต่บางคนไม่ต้องลุ้นนะคุณบางคนต่อเนื่องนานไหม

ไปซื้อลอตเตอรี่ฉบับที่ถูกรางวัลที่หน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันปตทสามแยกสวนผัก
อำเภอร่อนพิบูรณ์เมื่อหลายวันก่อนจนถูกราง
วันที่หนึ่งซึ่งคงเลิกทำงานเป็นคนงานเลยตอน
นี้จะลาออกเลยนะครับแล้วนำเงินที่ได้ไปต่อยอดทำธุรกิจ
นั่นเองนะครับ โอ้โชคดีจริง ๆ นะครับ ส่วนที่บ้านนาบรุ่งตำบลนาบรุ่งอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัด
สุรินทร์ซึ่งเป็นบ้านของคุณพี่สมใจเนี่ย
ญาติพี่น้องต่างก็แสดงความยินดีที่หนุ่ม
การรถไฟถูกรางวัลที่หนึ่งโดยเฉพาะนางสาวสาวิตรี
เสาแก้วภรรยาสุดที่รักเนี่ยนะฮะที่โทรไปถามคุณพี่สมใจพอ
รู้ว่าถูกรางวัลจริงดีใจจนพูดไม่ออกเลย

แหมถามสามีตัวเองแล้วก็ไม่เชื่อสามีตัวเอง

บ้าล้อเล่นนี่ใช่ไหมเนี่ย

โทรไปถามเพื่อนซ้ำหน่อย ว่าถูกแน่นะฮะ

คุณอามาลีแสงแก้วนะฮะอยู่หมู่ห้าตำบลสี่ร้อยอำเภอวิเศษชายชาญ
เป็นผู้โชคดีเหมือนกันถูกรางวัลที่หนึ่งประจำงวดล่าสุดนี้
ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานกับตำรวจสพวิเศษชายชาญ
ก่อนไปขึ้นเงินและเข้าบัญชีทันทีเลยนะฮะ
ที่ธนาคารกรุงไทยนั่นเองนะครับฟัง ฟังเสียงเศรษฐินีท่านใหม่คนนี้หน่อยครับ
รู้สึกไงบ้างครับที่ถูกรางวัลที่หนึ่งครับ อืม แล้วเราเราทำ ดีใจจ้ะ

เป็นแม่บ้าน แล้วเราไปซื้อนี่ซื้อทุกงวดเหรอครับ

ละสามสี่ใบบางครั้งก็สิบใบ
แต่วันงวดนี้ซื้อสามใบ
ที่ถูกปุ๊บนี่มามาแจ้งความปั๊บเลย มาเลยจ้ะ
แล้วเงินที่ได้นี่จะเอาไปทำอะไรครับ ใช้หนี้ก่อน โอ้

แต่ว่าซื้อทุกงวดแต่ต้องคำนวณเงินก่อนที่ซื้อไป

ไม่ซื้อเยอะมากแต่ละงวดนะ ใช่นะครับ

เขาก็ถูกเหมือนกันเลขท้ายสองตัวสามตัว

แต่ได้มางวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้
ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งคู่

แสดงความยินดีด้วยนะครับ